เหนือจากฟุตซอลที่ซ้อมกันเข้มข้นในช่วงเช้านะครับสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยนั้นมีการนัดประชุม
เรียกว่าเป็นการประถมนิเทศแล้วกันนะครับสำหรับสภาปฏิรูป
เรื่องราวของการบริหารจัดการสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยแล้วก็วางระบบฟุตบอลทั้งระบบครับ
เป็นการประชุมเพื่อก้าวไปข้างหน้าเลยครับแล้วก็มองเห็นอนาคตแบบเป็นรูปธรรมเพราะว่าจะมีการจัดทำแบบแผนขึ้นมานะครับเป็นรูปเล่มเพื่อส่งต่อให้กับการบริหารในยุคต่อไปไม่ว่าใครจะอยู่ต่อหรือว่าคนใหม่จะเข้ามาบริหารงานก็ตามครับ
ซึ่งเป็นแผนระยะยาว ยี่สิบ ปี โดยพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธุ์ม่วงนะครับนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลก็เป็นคนเปิดงานก่อนแล้วก็บอกว่าอยากให้แบบแผนนี้เป็นแบบแผนที่เกิดขึ้นในรอบร้อยปีจากการร่วมมือกันของทั้งสื่อมวลชนทั้งกลุ่มตัวแทนแฟนบอลแล้วก็ผู้ทรงคุณวุฒิในด้านกีฬาฟุตบอล
นะครับมาร่วมมือร่วมใจกันนะครับก็อยากจะทำแบบแผนนี้ให้ประสบผลสำเร็จในระยะยาวรวมทั้งมองเป้าหมายที่ชัดเจนในการพัฒนาทีมชุดต่างๆร่วมกันครับ สมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยเล็งเห็นความสำคัญ ของการทำงานร่วมกันของทุกภาคส่วน
ไม่ว่าจะเป็น ผู้ที่มีความรู้มีประสบการณ์
แฟนบอลชาวไทย นักกีฬา โค้ชผู้ฝึกสอน
หรือบุคลากรการกีฬาทั้งหลายทั้งปวง
ที่จะช่วยกันพัฒนานะครับ
ขณะที่บริษัทก่อนหน้านี้ที่มีเสนอตัวเข้ามาว่าจะเข้ามาบริหารจัดการ
เรื่องราวของเยาวชนนะครับให้กับสมาคมกีฬาฟุตบอล
ล่าสุดมีการเปิดเผยว่าเตรียมจะเซ็นสัญญากับ
แล้วก็ทีมชาติญี่ปุ่นรวมถึง สโมสรนะครับในในเครือที่ปั้นเยาวชนให้กับทาง บาร์เซโลนานะครับ
ก็อยากจะให้มาดูภาพรวมของทีมชาติไทย
เบื้องต้นจะหารือเงื่อนไขในขั้นตอนสุดท้ายก่อนจะเซ็นสัญญา
ซึ่งหากการเจรจารู้ล่วงจะเซ็นก่อนหนึ่งปี
หากผลงานปีที่น่าพอใจจะมีผลตอบแทนเพิ่มขึ้นตามลำดับสมาคม
ก็จะนำโค้ชต่างชาตินะครับจากทางบริษัทมารับตำแหน่ง
ส่วนสตาร์ฟโค้ชนั้นจะเป็นคนไทยทั้งหมด
แต่จะปูทางจากเยาวชนเพื่อนำมาใช้ในระยะยาวครับ
ฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยครับเดินทางไปอุ่นเครื่องนะครับ
เป็นศึกสี่เศร้าที่ประเทศจีนก็ออกเดินทางจากสนามบินดอนเมือง
ช่วงบ่ายวันนี้ไปที่เมืองกวางโจด้วยสายการบินแอร์เอเชีย
เวลานี้ทีมนั้นถือว่าดีมากลงตัวรายการนี้เป็นการลองทีม
คู่แข่งก็ฝีเท้าไม่ธรรมดานะครับเจ้าภาพจีนก็รู้อยู่ระดับโลกแล้ว
ยูเครนรวมถึงพม่าที่เรานั้นก็เจอในอาเซียนบ่อย
แกรมเกมแรกไทยจะเล่นกับจีนเจ้าภาพวันที่สิบเก้ามกราคมครับ
ภายในสนามฟุตบอลมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์รังสิต
ซึ่งในสนามย่าของพวกเขานำโดยนายขจรเจรวนล
ประธานสโมสรรวมทั้งมาโนโพลกิ้งหัวหน้าผู้ฝึกสอนและนักฟุตบอล
นะครับอย่างมีก้าชูดนศรีสรวัตรเดชวิทย์รวมถึงปกเก้าอนันต์
กลางทีมชาติไทยคนใหม่ที่เพิ่งจะย้ายมาจากชนบุรี เอฟ ซี ครับ
ก็มีการนิมนต์เจ้าคุณทงชัยผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดไตรมิตรวิทยาราม
วรวิหารเกจิชื่อดังที่เคยสร้างชื่อนะครับสร้างความมือฮา
ในการช่วยให้เลสเตอร์ซิตี้นะครับมีส่วนสำคัญเลยครับ
ที่ทำให้เลสเตอร์นั้นถือว่าดวงแข็งมากนะครับแล้วก็ประสบความสำเร็จ
ในการเป็นแชมป์พรีเมอร์ลีกได้ระดูการก่อนครับ
ก็ถือว่าเป็นการเสริมดวงแล้วก็สิริมงคลให้กับสโมสร
ก่อนที่จะเปิดฤดูการใหม่ในวันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์นี้ครับ